ได้เวลาผ่านไปแป๊บเดียว
ใกล้จะถึงตอนอวสารแล้ว
สนุกสนานเฮฮากันมานานมาก
แล้วบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาในการถ่ายทำสามเดือนเนี่ย
ซี้กันมากทุกคนในกองสนิทกันมาก
แต่มันจะมีอยู่คนนึง ใครอะ

ฮาหลายต่อหลายเรื่องรวมอยู่ที่คนคนนี้
จะเป็นใครนั้นไปติดตามได้จากสกูลพิเศษเลยค่ะ
เห็นปุ๊บตาโต แล้วก็ตาโต

เฮ้ยอีกแล้ว

แฟนละครอย่างดิฉันไม่อยากให้ดอนบ้านดอย
ไปจากหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม

คนในละครเราอยากให้ไปดูกันตอนละครออกอากาศ
แต่พาร์ทความเบื้องหลังพาร์ทตัวตึงของกอง
มาเลยจ้าบันเทิงไทยรัฐจัดให้
จากการซาวเสียงโหวตจากทีมงานและเพื่อนนักแสดงในกองแล้วเนี่ย

คะแนนนำทุกคนไม่ต้องสนว่าแข่งกับใคร
มงลงพระเอกอินดีอินทัชของดันนั่นเอง
ต้องบอกว่าอินดี้พระเอกหนุ่มสุดคิ้วเขาเนี่ยเป็น
ทีสิคะ ทุกวีรกรรมมันต้องมาจากนี่วะ
รกรรมมันต้องมาจากนี่วะ เราก็ไปบอกทีมงานทุกคนเลยว่าพี่วันเนี้ยเดี๋ยวผมจัดให้เลย สิบเอ็ด
โมงย้ายชี้มาเที่ยงเหรอวะ
และชิอยู่ตรงนี้ห้าซีน

สุดท้าย สุดท้ายสี่โมงย้าย สี่โมงย้าย บ่าย สี่โมงย้าย สิบเอ็ด

แม่สวัสดมองค้อนเลยนะมองอย่างนี้

อินดี้กินเก่งในสิ่งที่แปลก

อินดี้เดินมาบอก เฮ้ย สั่งพิซซ่าดีกว่า เอา
พี่ก็งงฮะลูกจะเอาพิซซ่ามาจากไหน
ไปสั่งไส้กรอกอีสานในพื้นที่ที่มันไม่ควรจะไปสั่งเขา
ซึ่ง Messenger ก็แทบจะไม่อยากมา

เพื่อที่จะให้โทรบอกอี messenger นั้นมาให้ถูกให้ได้
สุดท้ายก็แบบว่า อีไส้กรอกอีสานมาถึงแบบในสภาพที่แบบ
คือเขาก็ถามเราเป็นด้วยสายตานะ
มึงสั่งมาทำไมกูไม่ได้อยากมา
ขยันแซวขยันแกล้งคนอื่นทั้งกองเลย
พระเอกของเราบอกเลยว่านอกจากหล่อก็